เพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลต่างนี้

ซึ่งเสียชีวิตจากการถูกช้างป่าทำร้าย
รวมทั้งใช้โอกาสนี้บวงสวงเจ้าป่าเจ้าเขา
เพื่อให้ช้างนั้นกลับคืนสู่ป่า
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ผลไม้จำนวนมากทั้งอ้อยกล้วยขนุนสับปะรด

ภายในงานทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากการถูกช้างทำร้าย
และทำพิธีบวงสวงเจ้าป่าเจ้าเขา

ที่จัดขึ้นบริเวณป่าท้ายหมู่บ้านคลองมหาด
ตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเศร้า
พร้อมทำบุญเลี้ยงพระเพลจำนวนเก้ารูป
ท่ามกลางชาวบ้านและเจ้าหน้าที่
ที่พร้อมมาร่วมพิธีเกือบ หนึ่งพัน คน
นายหลิมสาธุชาตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตะเกียบ

งานนี้จัดตามความเชื่อเพื่ออัญเชิญช้างกลับสู่ป่า

จากการถูกช้างป่าทำร้าย
รวมทั้งช้างป่าที่ถูกคนทำร้าย

ชาวบ้านเชื่อว่าถ้าทำสิ่งนี้ดีแล้ว

ได้นำอาหารหวานคาวผลหมากรากไม้มา
เพื่อถวายแก่พระสงฆ์ด้วยนะครับ
แล้วก็ กับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดานะฮะ
ได้ร่วงรู้ถึงกิจกรรมที่เราได้ทำ
เพื่อให้ประสบผลสำเร็จและให้ช้างกลับป่า
หลังจากพิธีเลี้ยงพระสงฆ์เสร็จแล้ว
ก็มีการประกอบพิธีขอขมาลาโทษระหว่างคนกับช้าง
เมื่อเสร็จพิธีแล้วส่วนหนึ่งชาวบ้าน
ก็นำผลไม้กลับไปบริโภค

รักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
นำไปให้ช้างและสัตว์ป่า
ด้านนางอาพรพวรอายุ ยี่สิบแปด ปี
ภรรยานายภัยจิตมุกจีนกล่าวว่า
รู้สึกดีใจมากและขอบคุณหน่วยงานต่าง
รวมทั้งชาวบ้านที่ได้มาร่วมงานทำบุญเลี้ยงพระ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่สามีในครั้งนี้
และจะสารฝันของนายภัยจิต
ที่อยากให้ลูกได้มีการศึกษาที่ดี
ปัจจุบันการแก้ปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่
ได้รับงบประมาณจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า

ใช้งบประมาณไปทั้งหมดประมาณ สามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท

ใช้งบประมาณเยอะที่สุดคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
เพื่อปรับปรุงคูกันช้าง
และสร้างใหม่รวม หนึ่งร้อย กิโลเมตร

ใช้งบประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
เพื่อใช้ปรับปรุงภูกันช้างอีก หนึ่งร้อย กิโลเมตร
แต่การแก้ปัญหาก็ยังไม่สามารถทำได้ทั้งหมด
เพราะทุกวันนี้ยังคงพบว่าช้างป่าออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์
ชาวบ้านจึงหาวิธีช่วยเหลือตัวเอง
ความเชื่อทางศัยศาสตร์ที่มีมาแต่อดีต

พวกเขาหวังว่าจะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้น
ถึงแม้จะไม่มีใครให้คำตอบได้ว่าแก้ปัญหาได้หรือไม่
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน